สวัสดีครับสองท่านครับคุณผู้ชมด้วยนะครับจากเหตุการณ์เรื่องของเพลิงไหม้ที่เป็นโรงงาน
โฟมพลาสติกเนี่ยนะครับก็มีนักกีฬาแล้วก็คนในวงการแวดวงกีฬาหลายคนที่อาศัยอยู่
ใกล้ในระแวกแถวนั้นก็ต้องมีการอพยพหนีกันโอละหมากเหมือนกันนะครับ
แต่ล่าสุดหลายคนก็ปลอดภัยแล้วครับ
นักบอลก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนั่นคือจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับ
ประกันหลังตัวเก่งของสมุทรประการซิตี้ส่วนใหญ่นักบอลก็อยู่แถวนั้นนะครับ
ใกล้กันเลยย่านกิ่งแก้วก็ซ้อมอยู่แทบจะไม่ได้ห่างจากจุดเกิดเหตุสักเท่าไหร่
เขาก็บอกนะครับว่าครอบครัวได้รับผลกระทบกรณีเกิดเหตุระเบิด
โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกเนื่องจากว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงแค่ไม่ถึงสองกิโลนะครับ
จนต้องอบพยพลูกเล็กแล้วก็ภรรยาออกจากบ้านไปพักที่บ้านของเจริญศักดิ์วงกรนักเตะดีกรีทีมชาติไทยเหมือนกัน
ควบคุมเพลิงได้ก่อนในช่วงนั้นนะครับก่อนที่จะมีประทุกันขึ้นมาในช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย
พวกพี่ทุกคนคือฮีโร่นะครับแล้วก็ขอสวัสดีความกล้าของน้องพอส
แล้วก็ขอให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดีครับ อีกหนึ่งคนหลังจากที่เกิดเหตุระเบิด
ล่าสุดเจษฎาชูเดชนะครับ กองหน้าจอมเก่าของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็แสดงน้ำใจต่อคนไทยที่กำลังเดือดร้อนด้วยการนำเพื่อนฝูง
ร่วมเป็นจิตอาสาบริจาคน้ำดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ขนมให้กับบรรดา
ผู้อพยพที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
ชต๊อปที่เพิ่งจะพาทีมฟุตบอลทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
คว้าโคต้าไปลุยฟุตซอลโลกในรอบสุดท้าย

ซึ่งก็แน่นอนครับเป็นการตีตัวไปลุยฟุตซอลสมัยที่หกติดต่อกันของศึกฟุตซอลโลกครับ